ปกติแล้วการประชุมคอรมอลนั้นจะมีขึ้นทุกวันอังคาร
วิสาขบูชาก็เลยมีการจัดประชุมขึ้นมาในวันนี้นะครับ
ประเด็นที่ต้องมีการติดตามคือเรื่องของ
การชี้แจงความสนิทสนมกันระหว่างท่านนายก
พลเอกประวิทย์พลเอกอนุพงศ์

เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในตอนนี้
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ทั้งนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชน
ถึงเหตุผลที่ต้องออกมาขอโทษแทนตำรวจนะคะ
กรณีใช้กำลังบุกจับอดีตพระพุทธอิสระ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ออกมายืนยันค่ะว่าไม่ได้มีความสนิทสนมส่วนตัว

ภาพที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นภาพที่ไปร่วมงานหล่อพระ
ในฐานะพุทธศาสนิกชนเท่านั้นค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ชี้แจงกรณีภาพถ่ายร่วมกับอดีตพระพุทธอิสระ
โดยระบุเป็นการไปร่วมพิธีหล่อพระที่ทางวัดจัดขึ้น
โดยอดีตพระพุทธอิสระได้เชิญอดีตผู้บัญชาการทหารบก
และผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นไปจำนวนสี่คน
คือตนเองพลเอกสมทัศน์อัตนันพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ซึ่งไปร่วมงานในฐานะพุทธศาสนิกชนตามปกติ
ขณะเดียวกันนะคะก็ขอให้ใช้สติตรึกตรอง

กรณีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุดจับกลุ่ม
กับการออกมาขอโทษของนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรค่ะ
เรียนสังคมได้เลยผมไปในฐานะพุทธศาสนิกชน เป็นนุ่งผ้าเหลืองมาเชิญก็สมควรไปก็ไป ไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อเสียหายในขณะนั้นก็ไป แต่ทุกคนก็ทำไปตามหน้าที่นะ อลองนั่ง ตรึกตรองกันดีๆนะอย่าใช้ความรู้สึกอย่าใช้รัฐบาล อารมณ์กันมากนะ คนที่ต้องทำตามกฎหมายก็ต้องทำไป เมื่อทำไปแล้ว ประชาชนสังคม
คิดว่า ว่ารุนแรงไปก็มีสิทธิ์คิด ท่านนายกรัฐมนตรีหรือผู้เกี่ยวข้องก็ได้มาขอโทษสังคมแล้วนะครับ นะครับว่าว่าก็อาจจะ
งไปทางผู้ปฏิบัติก็มีเหตุผล ก็ก็เป็นสังคมก็ลองฟังลองคิดเอาตรึกตรองเอาเองแล้วกันนะครับ ด้านนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนถึงกรณีที่ออกมาขอ
ในการปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระ
ว่าเกิดจากความไม่สบายใจหรือไม่

ไม่ตอบสาเหตุการออกมาขอโทษแทนตำรวจ
รวมไปถึงข้อเรียกร้องของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
และประธานองค์กรเก็บขยะแผ่นดิน
ที่ให้นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานกลุ่มลูกศิษย์

เช่นเดียวกับกรณีการบุคคลวัดดัง

ก็ไม่พบการเคลื่อนไหวของลูกศิษย์เช่นกัน

คือกระทรวงคมนาคมเสนอคอรมอพิจารณาโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่
ช่วงเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทาง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร
เงินลงทุน เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ซึ่งผ่านการพิจารณาจากบอร์ดสภาพัฒน์แล้ว

โดยตามแผนนะคะจะสร้างเสร็จในปี สองพันห้า
ขณะที่กระทรวงการคลังเสนอเพิ่มอัตราข้าราชการแต่งตั้งใหม่
ของสำนักงานประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ในตำแหน่งนายแพทย์ทันตแพทย์และเพศรัชกร
นอกจากนี้ยังเตรียมรับทราบรายงานการค้าระหว่างประเทศของไทย

และภาพรวมสถานการณ์ด้านราคาสินค้าและบริการประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยค่ะ
สำหรับประเด็นของพระพุทธอิสระนะคะรวมไปถึงการเมืองที่พรรคอนาคตใหม่ประกาศที่
ฉีกรัฐธรรมนูลปี หกสิบ รวมไปถึงนิรโทษกรรมคำสั่งของคสชนะคะ
ที่มีผู้ได้รับผลกระทบก็ต้องรอความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมคอรมอเสร็จสิ้น
ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นเหล่านี้ค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับขอบคุณคุณระพีพันธ์ครับ